มาดูกันที่ลูกทุ่งสาวค่ะพี่ไก่จันจวงดวงจันทร์ค่ะ
น้องสาวสุดที่รักนะคะของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์นั่นเอง
ล่าสุดเนี่ยพี่ไก่เนี่ยผันตัวมาเป็นแม่ค้า
แล้วคุณผู้ชมค่ะขายอะไรอะมามุงกันนิดนึงละกัน
เพราะว่าจากสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นค่ะ
ขายของต่างค่ะเช่นเดียวกับคนนี้เลยพี่ไก่จันจวงดวงจันทร์
คนสวยของเรานี่แหละล่าสุดค่ะก็ผันตัวเองไปเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ
พี่ไก่เนี่ยบอกกับทีมข่าวของเรานะว่าโอ้โหพี่ดีใจมากเลยที่มีแฟนเพลงเนี่ยเข้ามาอุดหนุนค่ะ
มีทั้งการเอฟครั้งแรกแล้วก็มีคนกลับมาซื้อซ้ำด้วยนะคะ
กำไรในการไลฟ์ค่ะแต่ละครั้งเนี่ยไม่มากเท่าไหร่คุณผู้ชมค่ะ เจ็ดแปดแสน

คิดว่าขายดีน่าจะได้ประมาณนั้นแหละ
พันบาทต่อครั้งแต่ก็มีความสุขมากเลยนะคะกับสิ่งที่ทำอยู่คุณผู้ชมค่ะ
แต่ก็มีกระแสข่าวเมาส์นะคะว่าเป็นถึงนักร้องดังเนี่ยมาไลฟ์ขายของค่ะ
พี่ไม่อายบ้างเหรออะไรอย่างนี้
ซึ่งงานนี้ค่ะพี่ไก่เนี่ยตอบชัดเลยนะว่าทุกอาชีพเนี่ยมีคุณค่านะจ๊ะ
มีความหมายในตัวเองอยู่แล้วไม่ให้ค่าหรอกกับคนที่มาด่ามาว่า
ที่สำคัญนะคุณผู้ชมฟังดีๆนะด่ามาด่ากลับไม่โกงนะจ๊ะเออไปฟังเสียงกันนิดนึงค่ะ สุดจริง
การที่เราขายของมันทำให้เรามาอยู่ในจุดที่ว่า
เราเคยร้องเพลงเราเคยรับเงินง่ายกำไรสี่พันห้าพันโอ้โหมันเงินใหญ่มากเลยนะ
มันกลายเป็นเงินใหญ่มากสำหรับเราเพราะว่าคือความเหนื่อยคือคุณค่าของเงินมันไม่เท่ากัน
แต่ว่าเรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำนะเพราะว่ามันเหมือนเราร้องเพลงเราก็มีความสุขกับสิ่งที่เราร้อง
คือพี่พยายามปรับตัวมากกว่าว่าอะไรที่มันมันต้องยอมรับอะเพราะว่าคน คนทั้งโลกเขาก็เป็นกันนะ
เรามองว่าทุกคนมีอาชีพทุกคนเขาเรียกว่า อาชีพของทุกคนมีความหมายแล้วมันก็มีคุณค่าของเขาในตัวอยู่แล้ว

ใช่ จะหาตังค์ได้ในรูปแบบไหนถ้ามันสุจริตแล้วไม่เดือดร้อนใครนะคะเชิดใส่ไปเลยแม่

ขายดิบขายดีเริ่มจากหลักพันไปก่อนค่อยไต่หลักหมื่นหลักแสนเฮงๆปังๆนะคะ เอาคุณผู้ชมคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่องทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐ